ใครจะไปวัดไผ่แขกขึ้นรถครับขึ้นรถสุพรรณบุรีครับ
นักเสี่ยงโชคเขาแวะไปส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์กัน
แล้วไปลงนะบนฝ่ามือขอโทษ
ไม่ใช่แค่เปิดดวงเศรษฐีแต่เปิดดวงมหาเศรษฐีกันไปเลย โอ้โห
บรรยากาศในวัดอุทุมพารามนะครับหรือว่าวัดไผ่แขกนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
คักไปด้วยนักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคแวะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน
จากหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าแล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี ค่ะ
ไปส่องหาเลขกันในอ่างน้ำมนต์นะครับเพื่อจะเอาไปเสี่ยงดวงกันในงวดส่งท้ายด้วย
ลองไปดูกันเผื่อจะได้เลขถูกใจคุณผู้ชม
ขณะที่บางคนเสี่ยงทายขอเลขด้วยการ ล้วง ไหนำโชคนะครับ ไหนเห็นเลขอะไร บ้างครับ
นี่ฮะอันนี้อันนี้มามาที่อ่างน้ำมนต์ก่อนอันนี้ล้วงไห นำโชคนะครับ อ่าลง
เนี่ยฮะตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ชาวบ้านไปลงนะบนฝ่ามือลงทำไมล่ะจ๊ะ
นะครับไปลงหน้าฝ่ามือกับพระครู
บนฝ่ามือแล้วสมหวังรับโชคกันไปถูกรางวัลกันไม่น้อย นายยอดขวัญล้อมังกรทองชาวบ้านในพื้นที่เอาพัดลมมาถวายแก้บนครับ
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า หลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่
งวดที่ผ่านมาได้ไปสี่หมื่นบาทจากนั้นนะครับเขายังไปไหว้ขอโชค
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็เปิดฝาเครื่องดื่มเพื่อจะนำตัวเลขข้างฝานะครับ
ไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยมีเลขอะไรพี่ เห็นไหมเห็นไหม
มองยากจังอ่าน่าจะหนึ่งศูนย์แล้วเลขหลังคุณผู้ชมดูเองแล้วกัน
อยู่ตรงเนี้ยโอ้ยแมวเป็นหวัด เสียงน้ำแข็งไม่เหมือนอ๋อโอเค
แต่จะบอกว่าได้ยินแต่เสียงมันตัวมันอยู่ไหนหาหาหาอยู่เลยในห้องเครื่องค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าเหมียวมันหนีหมามาแล้วก็มาแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่กู้ภัยนะมาถึงต้องช่วยกันหาอยู่เลยค่ะ

นี่ค่ะเจ้าเหมียวเนี่ยมันติดอยู่ในห้องเครื่องของรถเนี่ย
กู้ภัยเทศบาลตำบลเกร็ดแก้วเนี่ยพยายามนะเอาไฟฉายส่องส่องอยู่ไหน
ไหนอยู่ไหน หาอยู่เพราะได้ยินเสียงแต่เสียงมันไงแต่ตัวมันมองไม่เห็น
เอาไม้แห่ไปก็แล้วเอาสายยางสอดก็แล้ว
กว่านาทีจะออกมายังอะรออยู่เนี่ย เออจะได้ให้คุณผู้ชมดูว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ออกเถอะ
ลูกเหมียวตัวน้อยเนี่ยออกมาปั๊บนี่นะสภาพมันก็มอมแมมเลย
นี่ นี่นี่ นี่เอาออกมา แล้ว อ๋อ อ๋อโอ้โหตัวจิ๋วเดียว
ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
ซึ่งทางเจ้าของเนี่ยเขาบอกนะบอกว่าจอดรถเอาไว้หน้าบ้าน
เจ้าของบ้านนะคุณคุณอนันตา จอดไว้ที่หน้าบ้านเลขที่สอง
สองสองทับสามสามอุ้ยเลขสวยอยู่ที่บางเสร่สัตหีบ
ชนบุรีนี่แหละค่ะพี่กำลังจะขับรถออกทำธุระนะ
หมามันเห่าอยู่เห่าอยู่ตรงรถนี่แหละเดินอยู่แบบเอ๊ะ
สำรวจใหญ่เลยหมาเห่าอะไรจนได้ยินเสียงเจ้าเหมียวมันร้องค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาหน่อยเพราะว่าพี่เอาออกไม่ได้
แล้วก็เชื่อว่าเจ้าเหมียวตัวนี้น่าจะให้โชคให้ลาบนะคะ
เลขทะเบียนรถบอกไปยังยังใช่ไหม งองูทอทง ยัง
ชนบุรี รถคันที่เจ้าเหมียวไปติดอยู่ค่ะ

เออทำไมมันมันไม่เคยร้องเกินสามเหมียวเลยนะที่ฟังมาเออ

ปปราจีนบุรีฮะอันนี้เป็น เรือตะเคียนโบราณอายุโอ้โห ฮะ

ชาวบ้านไปกันที่วัดหลวงบดินเดชาอำเภอกบินบุรี
ปราจีนบุรีเมื่อวานนี้เพื่อจะไหว้ขอโชคลาภ
จากเรือตะเคียนอายุสองร้อยปี

ส่องหาตัวเลขนี่ก็จะเห็นว่าเรือตะเคียนขาวโพลนไปหมดครับ
ส่วนบางคนใช้วิธีจุดทูปมงคลเสี่ยงทายจะขอเลขเด็ด
นี่มือคนนี้ชี้นำสายตาไปเลยชี้อะไรวะพี่ไม่เห็นเห็นอะไรเลย
อีกคนนึงพอจุดธูปมงคลไปเพ่งดู นี่เก้าใช่ไหม เอาศูนย์เนาะ เออศูนย์เจ็ดสาม นี่ ศูนย์ เออ
นะ มีคู่รักคู่หนึ่งครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
จะมาปฏิบัติธรรมแถวนี้แหละ แต่ แต่แต่จริงๆเขาไม่ได้จะแวะนะ มาจากที่ไหนครับ เนี่ย
เขาขับผ่านเฉยแต่อะไรดนใจไม่รู้เสียงเมียก็ไม่ใช่
โดนใจบอกต้องแวะมาที่วัดนี้นะก็เลยเข้ามาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบครับ
จะให้โชคลาภแน่นอนนี่ก็ลูบกันต่อไป ครับ อ๋อ
ทำเป็นเล่นไปคุณยาย่าส่งข้อความมาถามบอกว่า
พี่เบิร์ตอายุเท่าไหร่คะฝันเห็นเมื่อคืน

เอาจริงคุณผู้ชมอยากได้จริงป่ะเดี๋ยวให้จริงนะ
ผมอายุสี่สิบเจ็ด อ่าบอกให้เผื่อเพราะคุณผู้ชมถามมา ครับ
ก็สี่สิบเจ็ดปีสุดท้ายละ เฮ้ย ใช่

แปดไง อ๋อเออยังไงก็ถ้าถูกก็อย่าลืมผมแล้วกัน
ไปต่อกันที่กระดิ่งเงินกระดิ่งทองของแม่อ๋อมสกาวใจกันหน่อยสิ
นี่โหลเบอร์เลอร์เหมือนเดิม

น้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองของแม่อ๋อมสกาวใจครับ
ทำหน้าที่ตามปกติ
ดันกระดาษมาสามใบลูกดันกระดาษมาสามใบ
นะครับสามใบมีอะไรบ้างอะ
แฟนคลับก็เลยตีกันเอาเลขมาผสมกัน

เดี๋ยวก่อนพี่ไอ้ที่ตีกันเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ

ศูนย์ ศูนย์แล้วมีอะไรอีกอะนะ เอาเอาที่แฟนคลับเขาเขาคิดให้เลยแล้วกัน
บางคนบอกว่าเก้าศูนย์สี่นะครับ

เจ็ดศูนย์เก้า เออไม่รู้อะคุณผู้ชมมองว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ
ไปต่อกันที่พี่สุครับสุนารีราชศรีมาครับ
ไปถ่ายแอปซื้อลอตเตอรี่อีกแล้วคนนี้ซื้อเยอะจริง

โหนี่ฮะโชว์ให้แฟนคลับดูครับ
พี่สุบอกว่า ไม่ได้บอกว่าซื้อกี่ฉบับ
แต่ถ้าถามว่าพิสูจน์ชอบเลขไหน
สุบอกอย่างชัดเจนว่าชอบเลขไหนครับพี่สุครับ
สุ่มให้เขาเลือกให้ ให้ระบบเลือกให้ศูนย์ห้าสี่ก็มี
ชอบชอบเลขศูนย์ห้าสี่ รวยๆนะจ๊ะทุกคน ศูนย์ห้าสี่
มีแฟนคลับเข้าไปดูเพียบเลยนะครับ

พี่สุตอบแบบจริงใจเลยว่าง่ายเลยค่ะ
งวดนี้ไอ้งวดที่ไม่ถูกก็ไม่ต้องโพสต์สิคะ

บางคนเขามีกำลังเขาซื้อเยอะเรามีกำลังแค่นิดหน่อย

ค่ะแต่เรื่องนี้เราไม่ได้ให้แบบหอมปากหอมคอนะ

ดอลด้านตัวเลขค่ะคุณผู้ชมพาไปดูกันหน่อยละกัน
แม่น้ำหนึ่งทิ้งทวนปีนี้นี่ค่ะเรามาย้ำกันนะคะ
โอ้ยเลขทูปปู่นะจุดได้เลขหนึ่ง
แล้วก็แม่น้ำหนึ่งเขียนเลขกำกับเอาไว้เป็น
แล้วก็มีการแยกเลขจับคู่ให้ด้วยตามหน้าจอนี้เลยค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้นะแม่น้ำหนึ่งให้แนวทาง
ให้เลขหกกับสามแล้วก็หกหนึ่งสามเอาไว้นี่ค่ะ
จากแม่น้ำหนึ่งแล้วอีกคนนึงก็ต้องมาคู่กันแหละ
เจ๊ฟองเบียร์เลขทูบหน้าองค์พิคเนธ
จุดไปก็ไลฟ์คุยกับแฟนคลับไปนะคะจนทูบหมดดอกแล้วนี่
เห็นเป็นเลขอะไรนะแปดหรือสามคุณผู้ชม
ข้างบนสามไหม ครับ เออสามห้าสี่ค่ะ ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์เนี่ย
ก็ให้เอาไว้ก่อนแล้วเป็นเลขแปดตัวใหญ่ขอดูอันนี้ค่ะ
แล้วก็มีจับคู่ให้ แปด สาม แปด หก แปด เก้า แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด นี่ค่ะ
เจ๊ฟองเบียร์มาแล้วเจ๊นุ๊กก็ต้องมาค่ะ
ปิดท้ายด้วยเลขฝัน ที่ เจ๊นุกจะให้เป็นปกติ อยู่แล้วแบบว่า เลิศ บอกเลย ว่าเลิศนะคะอะ
วดนี้เจนุกชอบเลขศูนย์เจ็ดค่ะแล้วก็สี่ศูนย์
แล้วดอกจันทร์นะมีตัวเล็กหน่อยเห็นไหมคะระวัง

ระวังนี่คือให้ซื้อหรือไม่ต้องซื้อ

อ๋อ ระวังเพื่อ
ก็ระวังไงมันอาจจะออกเลขนี้นะหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ส่วนเลขรัฐบาลไทยใบน้ำเงินให้ไว้ตั้งแต่กลางงวดที่แล้ว

ใช่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตาลายนะน้ำแข็งยังอ่านยังไม่ตาลาย
นี่เลขหมอไก่มหาทักษาค่ะ
ก็ให้เลขมีทั้งห้า
อันนี้ตามที่เห็นลองเอาไปสลับไปเรียงไปผสมกันดูนะคะ ครับ